คนหาปลาไปพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำระยอง

ก็เลยเอาไม้ลองเขียดูฮะ
ไม่คิดว่าจะเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์
ไม่คิดว่าจะเป็นหัวของมนุษย์และเป็นร่างกายมนุษย์
ปรากฏเคลียร์ไปเคลียร์มาคุณตกใจสิฮะ
เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ เออเป็นร่างมนุษย์ครับ
มีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยนะฮะ
กู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง
นำร่างผู้ตายขึ้นมาจากแม่น้ำ
ท่ามกลางไทยมุงจำนวนมากครับ
มีคนพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำระยอง
ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
และเมื่อนำขึ้นมาก็พบศพเริ่มแข็งแล้วนะครับ
โดยผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
บริเวณแผ่นหลังสักรูปลายดอกไม้เต็มหลังไปหมดเลยนะครับ
ในตัวก็ไม่พบหลักฐานว่าเป็นใคร

แต่ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ไปพบก็คือเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวันนะครับ

จากการสอบสวนนายธานินปู่มิ้นคนหาปลาบอกว่า
ในช่วงค่ำวันนี้ได้พายเรือมากับเพื่อนออกหาปลาตามแม่น้ำนะฮะ

พบว่ามีอะไรลอยไปลอยมาอยู่ในแม่น้ำก็คิดว่าเป็นเต่า

ใช่ฮะก็เลยพายเรือเข้าไปใกล้
แล้วก็ลองใช้ไม้เคลียร์ดู
เคลียร์ไปเคลียร์มาศพพลิกคุณ
ค่ะ โอ้โหเห็นเป็นศพนะฮะลอยอยู่ในแม่น้ำจึงได้ลากเข้าตลิ่ง
นะแต่ก็ลากเข้าตลิ่งไว้ก่อนนะฮะ
แล้วก็แจ้งให้ตำรวจได้มาตรวจสอบด้วย
ด้านของชาวบ้านใกล้เคียงไม่มีใครรู้จักผู้ตายมาก่อนนะครับ
แล้วก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความคนหาย
จึงส่งศพไปตรวจชนะสูตรที่โรงพยาบาลประยอง
เพื่อหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งครับ
พร้อมส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแส
ว่าผู้ตายเป็นใครเพราะว่ามีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยนะครับ

ถ้ามีรอยสักแบบนี้ก็อาจจะตามตัวได้ง่ายนะครับ
เพราะว่ามีร่องรอยในการบ่งชี้ได้ชัดเจน